สำหรับพระเอกมาสเข้มคนนี้คุณเกรทวรินทร

กับบทบาทขุนหลวงท้ายศาลในละครฟอร์มยักษ์พรมลิขิต

แม่นานาที่ดูอยู่ตอนนี้ได้ติดตามแน่นอนนะคะ
เกรทบอกว่าโอ้โหมารับบทบาทนี้ผมขนลุกเลย

ที่สำคัญรับบทเป็นองค์กษัตริย์
ซึ่งมีเรื่องราวเล่าขานในประวัติศาสตร์ไทยจริงด้วย
ดังนั้นค่ะเรื่องการไหว้ขอขมาและขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย

พี่หน่องโทรมาปุ๊บเลยเกรทละครจะออนแล้ว
เธอต้องไปทำบุญที่อายุทยานะ
เกรทเช็คคิวอุ๊ยละครสามสี่เรื่องจะว่างหรือเปล่า

ก็ไปตามที่ต่างได้ห้าที่
ที่จังหวัดอายุทยาคุณผู้ชมค่ะแล้วคุณเกรทวรินทร

ไม่เคยแบบว่าเกิดเรื่องแบบลี้ลับเรื่องแบบขนลุกระหว่างไหว้ อะไรแบบนี้
ปรากฏว่าไปครั้งนี้โอ้โหไหว้ไปขนลุกไป

จะเป็นยังไงไปฟังหนุ่มเกรทกันเลยค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดพูดเรื่องมูมูนี่จะไปลึกได้

จะต้องไปไหว้ให้ได้เลยก่อนละครออน
แล้ววันนั้นมันเป็นวันที่แบบ ว่างวันเดียวจริง

เชื่อไหมว่าแบบคือตอนตอนไหว้ตอนแรกอะ

น่าจะเป็นพระเจ้าอูทองหรืออะไรนี่แหละ

แต่พอผมไหว้นี่แดดฟ่ำขึ้นมา

ทั้งที่วันนั้นเป็นวันหยุดแล้วคนเที่ยวเยอะมาก

อันนี้เรื่องจริงนะคะ แล้วขนลุกมาก คือฝนจะตกอยู่ดีฝนแบบไม่มี ห้าวัด ทางสะดวก ทุกวัดน่ะ
แล้วฟ้าสว่างขึ้นมาเลยนะคะไม่รู้ว่าเป็นความเชื่อหรือเปล่าแต่เมื่อสัก

ไมค์เราก็สามสองเลขข้างหลังก็เลขสามเอ๊ะสามสามหรือเปล่านะ เออ ว้า ไม่แน่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะไม่แน่